ไปอีกหนึ่งที่แล้วกันนะคะที่จังหวัดกระบี่
ไปที่ชายหาดเลยเราจะเห็นเด็กน้อยเด็กผู้หญิงคนนึง
เดินช่วยคุณแม่ขายข้าวขายของ
ใช่ค่ะเด็กเนี่ยตั้งใจที่อยากจะช่วยคุณแม่ในการทำมาค้าขายจริงเลยนะคะ
และที่สำคัญหนูน้อยคนนี้เขาสื่อสารกับชาวต่างชาติได้
เขาพูดได้ถึงสามภาษาด้วยกัน
ภาษาเนี่ยไม่ได้รวมภาษาไทยนะ ไม่ธรรมดาจริง โอ้
ถ้าไปถึงแล้วพบเด็กหญิงคนนี้คือน้องเฟิร์นนะคะ
เด็กหญิงวรัสยาปฏิมินอายุห้าขวบ
เป็นนักเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสามเท่านั้นเอง
เป็นลูกของเจ้าของร้านผลไม้นี่แหละค่ะ
คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าทุกวันหลังจากที่น้องเฟิร์นเลิกเรียนแล้ว
เฟิร์นก็จะมาช่วยคุณแม่ขายของที่ร้านเป็นประจำเลย
แล้วก็ชอบให้คุณแม่เอาผลไม้เอาของกินจุ๊กจิ๊กต่างใส่ตะกร้า
พอใส่เสร็จน้องเฟิร์นก็จะเดินไปขายตามชายหาดแบบนี้ค่ะคุณ
ซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเขาจะมานั่งพักผ่อนกัน
แรกคุณแม่บอกว่าไม่อยากให้น้องไปขายของนะ
สงสารน้องเพราะน้องยังเด็กอยู่
แต่น้องเฟิร์นไม่ยอมเพราะว่าอยากจะไปช่วยคุณแม่ขายจริง
แล้วเวลาเจอลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ มีชาวจีนชาวฝรั่งชาวอาหรับ เป็นไง

ใช่ค่ะทอนเงินได้เองทั้งหมดเลย
สาเหตุที่น้องพูดสื่อสารได้เนี่ยเพราะว่าน้องเฟิร์นเป็นเด็กที่ช่างสังเกต
แล้วก็ฝึกพูดตามที่คุณแม่ขายของนะคะ
ภาษาที่น้องเฟิร์นสามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้ก็คือ
มีภาษาอังกฤษและภาษาจีน

นี่น้องเฟิร์นเก่งมากนะคะ
แล้วก็เป็นการจำคำพูด
จำนวนเงินอะไรแบบนี้แบบง่าย
ก็คือสามารถช่วยคุณแม่ขายของได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
พอคุณแม่ไปรับเขาที่โรงเรียนนะก็จะถามคุณแม่วันนี้ได้กี่บาทแล้วคะ
คุณแม่เพิ่งได้ใบยี่สิบสองใบก็หัวเราะไงเออไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูกลับไป
หนูจะ ช่วยฮิ้วไปหาลูกค้าให้คุณแม่เองอะไรประมาณเนี้ยนะว่าเออของแม่อะ
ต้องคอยลูกค้ามาหาใช่ไหมเดี๋ยวหนูจะไปหาลูกค้าให้แม่เองอะไรประมาณนี้
พอได้กลับมาก็หัวเราะอุ้ยหนูชนะแม่แล้วอะไรประมาณนี้เออแม่ได้น้อยหนูได้เยอะอะไรประมาณนี้นะ โอ้มี
ความคิดเรื่องการค้าขายตั้งแต่เด็กเลยนะ คุณแม่บอกว่าที่ยอมให้ลูกทำอะ
เพราะว่าเห็นว่าลูกทำแล้วเขามีความสุขเขาสนุกเขาได้เรียนรู้แต่จริงคุณแม่ก็ดูแลนะ
คืออยู่ในสายตาของคุณแม่ตลอดเวลาเวลาน้องจะเดินไปไหนมาไหนแบบนี้นะคะ
คือน้องเฟิร์นก็จะใช้เวลาหลังเลิกเรียนด้วยนะคะมาช่วยคุณแม่หรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้นะคะ
วันหนึ่งเนี่ยน้องเฟิร์นช่วยแม่ขายของได้เยอะนะคุณ
ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องผิดแต่ว่าด้วยความที่น้องเป็นเด็ก
คุณแม่ก็จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ให้น้องเนี่ยคลาดสายตานะคะ

ก็อาจจะไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากมายนะ

สนุกไงเวลาได้ทดลองขายของ
ได้คุยกับชาวต่างชาติอะไรแบบนี้